นี่ภายในงานเขามีการจอดจักรยานยนต์ห้าคันเอาไว้แต่ไม่รู้แจกหรือเปล่า
จอดเอาไว้ จอดไว้เสร็จมัคคนายกบอกว่า มาจอดเอาไว้ตรงนี้
แต่ที่เห็นเนี่ยแต่ที่เห็นตรงนี้เนี่ยมีจักรยานแน่
มีแจกแน่ๆเราเพราะติดโบ แต่มอไซค์เขาแจกเปล่า
ไม่รู้แต่ในข่าวเขียนว่ามีไปจอดเอาไว้อยู่ห้าคัน
จอดเสร็จมรรคนายกบอกใครจอดมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าโบสถ์
ด้วยนะญาติโยม ตกลงยังไงคะ
แจกอะไรบ้างคะเนี่ย เราก็ต้องเล่าให้หมด
ทาชมพูชื่อเล่นนาคอาม
ชื่อดีใครชื่ออาร์มเนี่ยส่วนใหญ่หล่อทุกคนละฮะ

ส่วนวัดที่นี่คือวัดรัตนโชติธาราม
อยู่หมู่สามตะบนวังดานอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
งานนี้เขาบอกว่าแจกใหญ่แจกโตจริง
ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเตรียมโปรยทานนะครับ
ไปถามบุพการีของนาคเขาบอกอย่างนี้ว่า
สิ่งที่เห็นอยู่มีมากกว่าร้อยรายการนะจ๊ะ
ที่จะนำมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงาน
แต่ก่อนจะได้ต้องไปรอชิงแชมป์ชิงโชค

ในช่วงที่มีการแห่นาครอบโบสถ์สามรอบใช่ไหม
ก็จะมีการโปรยทานไปแล้วชาวบ้านเขาจะได้อะไร

มันจะมีหมายลงหมายเลขอยู่ในนั้น
และเมื่อได้หมายเลขอะไรก็ไปรับของรางวัลตามหมายเลขนั้นครับ
นี่คือช่วงเวลาของการโปรยทานคุณดูอย่างแน่น
ที่เขาเอาร่มมานี่เขาไม่ได้ร้อนอย่างเดียวนะ

หงายล่มไปอีกด้านแล้วก็รอรับทาน

ก้าตะก้าเลย
ก็แล้วแต่ละกันมันเป็นการโปรยทานอะเนาะ
ก็ตั้งใจให้ทุกคนได้รับให้หมดนั่นแหละครับ

ชาวบ้านก็ไปแย่งการโปรยทานแบบนี้
อันนี้มันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะ
เจ้าภาพเขาก็ยินดีที่จะโปรยเพื่อให้ทานด้วย
นี่บางคนได้อันนี้

มันจะมีการเขียนเลขอยู่ในนั้น

บางคนบอกว่านี่โชคดีจัดได้ตั้งสามใบสามปองเลย ส่วนมากบางคนก็หวังแหละ
จักรยงจักรยานเนาะไปปั่นเล่นก็ว่ากันไปได้หมอนนี่ก็ดีใจแล้วนี่นี่ได้จักรยาน เออมีกระติกโอ้ดีช่วงนี้ร้อนอัดน้ำแข็งเข้าไป แล้วจักร กระติกด้วยกระติก ค่ะ
ถามว่าเอาไปทำอะไรแถวนั้นนะ ปั่นไปดูไร่นาพืชสวนของตัวเอง
แล้ว หลายคนถามเอาคุณชนะไหนโปรยไว้ตั้งแต่ตอนแรกมอไซค์ห้าคัน ไม่เห็นเลยเขาขยับออกไปแล้วครับ เขาแค่จอด ขวางทางไม่ได้อยู่ไหนอะ ก็ บอก แล้ว
เฉย ว่ามอไซค์ห้าคันจอดขวางอยู่ เขาให้เคลียร์ทางว่าเดี๋ยวตรงนี้เขาจะจัดงานนะ อ๋อคือไม่ได้แจก ไม่ได้แจก สุดท้ายแล้วขอ ขออะไร
อนุโมทนาสาธุกับงานนี้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับพระด้วย
พระอามเนาะต้องเรียกพระอามเนาะสำหรับงานนี้นะ ค่ะ
ใช่แต่ว่าได้จักรยานกับกระติกน้ำไปพอดีเลยนะ
น้ำก็คือใส่กระติกแล้วปั่นเหรอ
รถจักรยานไง